ด้วยนะคะซึ่งในคลิปเนี่ยนอกจากจะเห็นโมเมนต์สุดแฮปปี้ของสาวแมท
หลังจากเพื่อนซีเตรียมเค้กมามอบให้แมทเป่าฉลองอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว
ชาวเน็ตไม่ลืมโฟกัสก็คงจะเป็นโมเมนต์ความหวานของหนุ่มสงกราน
ที่นั่งร่วมร้องเพลงอวยพรแฟนสาวอยู่ข้างแบบแฮปปี้สุด
จะว่าไปนี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์หวานของคู่แมทและสงกราน
ที่เราไม่ค่อยได้เห็นคู่นี้เขาหวานออกสื่อสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ
งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวแมทหนุ่มสงกรานจะจัดเซอร์ไพรส์อะไร
เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ
แต่บอกเลยว่าคู่นี้นี่หวานดีไม่มีตกจริงนะคะแหม
สยบทุกคำดราม่าเลยก็ว่าได้
คลิปนี้คือสาวแมทเขาก็ชิลสบายนะ
ตอนที่เพื่อนถ่ายคลิปมาแพลนกล้องมาแมทพูดคำนึงเลยว่า

เออไม่ได้กังวลใจอะไรว่าใครจะเอาไปลง
ไม่ได้ทาลิฟต์ แค่นั้นเองนะคะ